ช่วงห้าทุ่มเมื่อวานนักเตะทีมชาติไทย
รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีออกเดินทางไปที่อุซเบกิสถานครับ
ก็สิบแปดแข้งช้างศึกนะครับ
จะเดินทางไปที่ตุรกีจากนั้นจะต่อเครื่องเข้าอุซเบกิสถาน
แล้วก็จะถึงที่หมายในช่วงบ่ายของวันนี้ตามเวลาท้องถิ่น
แล้วก็จะฝึกซ้อมต่อในช่วงเย็นทันที
จากว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่สามารถกลับไปที่สวีเดนเพื่อเยี่ยมคุณพ่อได้แล้ว

แต่ว่าคุณพ่อแล้วก็ครอบครัวเนี่ยติดโควิดด้วยก็เลยกลับไปตอนนั้นอาจจะเสี่ยงนะครับ
ส่วนนักเตะรายอื่นอย่างสุรัตน์เหมือนตาอิรฟานดอเลาะนพพลละครพลสิทธิโชคพาโสโจนาธานเข็มดี
แล้วก็ชนรงพรมศรีแก้วจะเดินทางตามไปสมทบในภายหลัง
ที่อุสเบกิสถานเหมือนกันวันที่แปดถึงสิบสี่มิถุนายน
ทำให้มีผู้เล่นทั้งหมดในทีมเนี่ยยี่สิบเอ็ดคน
ส่วนนักเตะจากบุรีรำจะตามมาสมทบทั้งหมดในวันจันนี้ครับ
ก่อนจะมีการตัดตัวให้เหลือยี่สิบสามคนสุดท้าย
เพื่อเดินทางไปที่อุสเบกิสถานในวันที่หนึ่งมิถุนายนครับ

เข้าสัญญาตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ย้ำนะครับพรุ่งนี้ไทยรัฐถ่ายทอดบอลให้ดูกันนะครับ